กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากรณีแม่ค้าออนไลน์
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งมีคนไปพบเสียชีวิตนะคะ บนที่นอนในสภาพเปลือยกาย

ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
เราไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
พูดได้นะพูดได้นะ เกิดดีขึ้น นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนให้มันนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เก่งไหม

เนี่ยค่ะคือ
มีบางช่วงตอนทำแผนเนี่ยผู้ต้องหามีอาการคล้ายจะเป็นลมด้วยนะคะ
ต้องให้มานั่งพักแบบนี้แล้วขอตำรวจบอกขอไม่ทำแผนต่อได้ไหม
แต่ตำรวจไม่ยอมค่ะบอกให้ในแม็กซ์ไปนั่งผ่อนคลายพอดีขึ้น
ตำรวจก็ให้ในแม็กซ์ไหว้ขอขมาผู้ตายแล้วก็ให้ทำแผนต่อจนจบค่ะ
นายแม็กซ์หรือนายเอกพฤษครองยุตินะคะ
นี่ค่ะวันนี้ก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ผู้สื่อข่าวบอกมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ก็ยอมรับว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยหลังจากที่ชวนผู้ตายมาร่วมหลับนอนกัน
ก็ถูกฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะดูถูกเรื่องความเป็นชายก็เลยฉุนนะคะ
แล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นยอมรับว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันไม่ได้ตั้งใจเป็นอารมณ์ชั่ววูบเพราะถูกดูถูก
ก็ฝากขอโทษครอบครัวของผู้ตายค่ะ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ
บอกว่าวันเกิดเหตุคือวันที่หนึ่งสิงหาคม
คือผู้ต้องหาเสพไอซ์จนมึนเมา
แล้วก็ติดต่อนางสาวจีราพรผู้ตายผ่านทางทวิตเตอร์ขอร่วมหลับนอนค่ะ
แต่ระหว่างร่วมหลับนอนเนี่ยถูกฝ่ายหญิงต่อว่าดูถูกความเป็นชาย
แม็กซ์ก็เลยไม่พอใจและบีบคอเธอจนหมดสติ
แล้วก็หยิบมือถือสามเครื่องเงินสามพันบาทนะคะ
พร้อมกับสร้อยข้อมือของผู้ตายหลบหนีไปนะคะ
ตรวจสอบประวัติย้อนหลังก็ปรากฏว่าในแม็กซ์เนี่ย
เคยก่อเหตุทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งในห้องพักที่พื้นที่สอนอบางนา
แล้วก็มีหมายจับของสอนอบางนาติดตัวด้วยนะคะโอ้มีคดีเก่าติดตัว
แล้วเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งด้วย
ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
จะพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนเมษายนนี้เองคุณนัทพงศ์
ถือว่าคนคนนี้เป็นบุคคลอันตรายนะคะเพราะว่าถ้าไปดูจากประวัติ
ผู้ต้องหามีพฤติกรรมใช้รูปผู้อื่นหลอกลวงเหยื่อ
แล้วหลังก่อเหตุมีการเบิกเงินนายจ้างรีบหนีไปที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
สุดท้ายก็มาถูกจับกลุ่มเนี่ยพอเกิดเป็นประเด็นอย่างนี้
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตบอกอย่างนี้เป็นฆาตกรรมต่อเนื่องหรือเปล่า
ฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่านะคะอันนี้ตำรวจบอกว่า
ต้องรอตรวจสุขภาพจิตของผู้ต้องหาก่อน
ตำรวจก็ยอมรับว่าผู้ต้องหานั้นมีรสนิยมทางเพศค่อนข้างจะผิดธรรมชาติ อ่านี่ไง ผู้ตายรายนี้รู้จักทางโซเชียลแล้วก็ไม่ตรงรูปใช่ไหมเหมือนกันอะเขาไม่เอารูปไม่เอารูปหน้าตาแบบนี้ก็รูปดีๆหน่อยไปแล้วก็นัดกันคุยกันพอพอรู้รู้จักกันไปกันมาก็คงจะไปไปวางฟอร์มด้วยว่ามี
ตังค์มีอะไรด้วยล่ะผู้หญิงก็เลย เชิญมาเลยผู้หญิงก็ตายใจ
มาครั้งแรกก็เกิดเหตุเลยเนี่ยก็เรากลัวเพราะว่าพฤติกรรมที่เกิดเหตุ
ตั้งแต่ก่อนติดคุกหลังติดคุกแล้วมันมันเป็นแบบนี้
คือจะบอกว่าต่อเนื่องไม่ใช่แต่ว่าเขาชอบทำแบบนี้
ก็เกรงว่าเดี๋ยวจะไปทำกับคนอื่น แต่ว่าแต่ว่าลายเนี้ย
เราก็บอกไปแล้วว่าใครมีก็มาแจ้งความณลักษณะนี้

ผมได้เตือนไปเนี่ยมันมันมันอาจจะไม่ได้มีแค่รายนี้รายเดียว
แล้วเชิญชวนคนมาเหมือนกับว่า

แล้วเกิดมีมีอะไรกันแล้วเชิญมาถึงกับห้องนอนห้องพัก

อันนี้เรื่องสำคัญนะคะที่เราก็ต้องแบบเรียนรู้ไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับเจ้าของหอพัก
ที่ในแม็กซ์เข้าไปพักเนี่ยค่ะหลังก่อเหตุ
ซึ่งเขายืนยันบอกในแม็กซ์ไม่ได้มาเช่าหอพักแห่งนี้นะคะ
แต่ว่าวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณเที่ยงเนี่ย
ในแม็กซ์เนี่ยมาที่หอพัก
โดยอดีตแฟนในแม็กซ์ซึ่งเป็นเจ้าของห้องเนี่ย
โทรมาแจ้งบอกเนี่ยเดี๋ยวจะมีเพื่อนเข้ามาที่ห้อง

เธอก็เลยเปิดตามที่เจ้าของห้องบอก
รู้ตัวอีกทีก็ตอนตำรวจเข้ามาจับกลุ่มตัวในแม็กซ์ที่ห้องเมื่อวานนี้ล่ะ

ว่าโอ้โหถ้ารู้ว่าไปก่อเหตุมาแบบนี้จะ

ลนอะไรนะคะมาตามปกติเลยค่ะ
มีเขาเฉยอะ ก็พูดจาดีดี

เหมือนคน ก็มาหามาหาเพื่อนเขาเนี่ย แล้วเขาก็ขึ้นไป

เพื่อนเขาไปทำงานเช้าหกโมงเช้าเขาก็ไปหกโมงเย็นเขาถึงกลับ
แล้วเขารออยู่ตรงไหนครับ
ก็เปิดประตูให้เขาเข้าไป

คนนั้นแหละคนที่เขาออกข่าวนั่นแหละ
อ๋อก็น่าจะเป็นแฟน ใช่คือ

แต่ทีนี้เขาเลิกลากันไปแล้ว
เขาบอกเขาห่างกันไปเป็นเดือนแล้ว
แล้วนึกยังไงไม่รู้ถึงโผล่มานี่
ตอนมาที่ห้องพักนี้ก็คงไม่มีท่าทีลุกลี้ลุกลนอะไรหรอก
เพราะว่าดูจากประวัติแล้วโชคโชนนะฮะ

ข่าวนี้แหละครับครอบครัวของนางสาวจิราพรเนี่ย
จริงเธอมีลูกสองคนนะครับ

พอรู้ข่าวการเสียชีวิตของจิลาพรปั๊บ

จากนี้พ่อกับแม่และจะต้องเลี้ยงหลานอีกสองคนด้วย

คดีนี้นะครับผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของพ่อแม่ของผู้ตายครับ

แม่เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจครับ

แล้วก็เล่าให้ทีมกับข่าวของเราฟังไปด้วยบอกว่า
ครอบครัวยากจน ตัวน้อยเนี่ยน้อยก็คือจิราพรเนี่ยน้อยเนี่ยเคย
เพื่อจะเลี้ยงดูลูกแล้วก็ครอบครัวนะฮะ
ก็ฝากลูกไว้กับพ่อกับแม่แล้วก็เข้ากรุงเทพไป
จนสุดท้ายเนี่ยมาขายเครื่องสำอางแล้วก็เสื้อผ้าออนไลน์
โดยก่อนเกิดเหตุนะครับเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมน้อยเนี่ย
โทรมาบอกที่บ้านบอกเดี๋ยวจะส่งสเก็ตบอร์ด

เพราะหลานทั้งสองเนี่ยเคยขอแม่เอาไว้เคยขอเธอเอาไว้นั่นแหละ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันครับจนกระทั่งวันที่สองกันยายน
ที่บ้านรู้สึกผิดปกติแล้วก็เลยพยายามติดต่อไป
แต่ก็ติดต่อไม่ได้โทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่อ่าน
แม่ผิดสังเกตสุดเลยโทรหาเพื่อน

เปิดเข้าห้องไปลูกสาวกลายเป็นศพนะฮะถูกฆ่าเปลือยอยู่ในห้องซะแล้ว
แม่เล่าต่อบอกว่าลูกรักหลานสองคนนี้มาก
ส่งเสียให้ลูกเรียนลูกเรียนโรงเรียนดี
แต่ตอนนี้เนี่ยลูกสาวไม่อยู่แล้วเนี่ยจะไปยังไงต่อแม่บอกไม่รู้แล้ว
นะลูกสาวคือทุกสิ่งทุกอย่างเพราะคือเสาหลักของครอบครัวครับ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะฮะ